แล้วนะครับวันนี้พวกเขาก็ต้องกลับมาให้ได้นะครับ
ก่อนหน้านี้ดังนั้นครับเราไปดูแรงสูบฉีดจากฤดูการที่แล้ว
ที่เขาเป็นแชมป์แบบหักปากกาเซียนนะครับก็ได้รถยนต์คันหรูนะครับ
ที่ทางเจ้าของสโมสรนั้นเสิร์ฟให้นักเตะทุกคนนะครับมูลค่าเนี่ยหลายล้านบาท
คุณชนะนะครับเอารถคันนี้มาให้ดูแล้วเขาบอกว่ารางวัลแบบนี้มันจะเกิดขึ้นในปีนี้หรือไม่

คุณผู้ชมครับด้านข้างของผมนี่คือรถสุดหรูสุดแรงเลยเลยครับ

คุณวิชัยศรีวัฒนประภาประธานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้
ได้มอบให้กับนักเตะเลสเตอร์ซิตี้ชุดที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก
ในฤดูการที่แล้วได้อย่างยิ่งใหญ่นะครับ
เพราะว่าที่อังกฤษราคาของมันจะอยู่ที่ประมาณ สี่แสนห้าพัน ปอนด์
ฟังดูแล้วเหมือนถูกนะครับคุณผู้ชมครับถ้าหากคิดเป็นเงินปอนด์เพราะว่าอยู่ในหลักแสน
แต่ถ้าหากมันข้ามฝากข้ามทะเลมาอยู่ที่ประเทศไทย
แล้วก็ราคาของมันจะอยู่ที่ประมาณคันละ สิบเอ็ด ล้านบาทกว่าๆเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ
ความเร็วความแรงของมันก็น่าสนใจนะครับ เพราะว่ามันสามารถเร่งความเร็วสูงสุดได้ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว
ความเร็วแบบนี้น่าสนใจเหลือเกินครับว่ามันจะสามารถ

มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะคว้าแชมป์ลีกในปีนี้ คือมันยากกว่าซีซั่นที่แล้วมากเลย เอาแบบ เอาเป็นว่ามันยากก็แล้วกันน่ะ ฤดู

มูซ่าที่มาพร้อมกับสถิติค่าตัวสูงสุดของสโมสร
นั่นทำให้ขุมกำลังของพวกเขาดูดีมีพลัง
พอต่อกรกับทีมใหญ่ในยุโรปในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก
นอกจากนี้คนสำคัญของฤดูกาลก่อนยังได้รับการต่อสัญญาใหม่กันทั่วหน้า
ไล่มาตั้งแต่เจมี่วาร์ดี้รองดาวซันโวซีซั่นก่อน
คุณผู้ชมครับมากับรถหรูทั้งทีเนี่ยจะมาคนเดียวมันก็กระไรอยู่

ไปเฟ้นหาตุ๊กตาหน้ารถที่สวยที่สุดในไทยรัฐทีวีมาอยู่กับผมในตอนนี้
นั่นก็คือน้องพีชชี่วรรณฑรสมกิจรุ่งโรจน์
เป็นเกียรติอย่างมากได้มาเป็นตุ๊กตาหน้ารถให้กับคุณชนะสุดหล่อ โอ้โห

เขาได้มีโอกาสไปคลุกคลีกับทีมเลสเตอร์ในฤดูการที่แล้ว

จบแล้วเหรอ มันจบแล้วถึงตัวนักเตะยังยังอยู่วาร์ดี้ก็ยังอยู่มาเรสก็ยังอยู่แต่เชื่อว่าก็คงไม่ถึงแชมป์แล้วแหละ อ่า

อ่าถามพิชชี่ก็ต้องแมนยูสิคะ โอ้โห
นี้ทั้งนั้นใครเป็นแฟนเลสเตอร์อย่าลืมไปเชียร์พวกเขากันนะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในค่ำคืนนี้วันเสาร์นี้
จะเจอกับอาเซนอลถือว่าเป็นบิ๊กแมช
ต้องดูว่าเลสเตอร์จะกลับมาได้ไหม
หลังจากที่ประเดิมเกมแรกแพ้ไปนะครับ
จิ้งจอกสยามสู้ตาย